หนองบัวลำพูคือส่วนใหญ่เรามักจะเห็นว่า
ภรรยาไปตามสามีเพราะสามีดื่มเหล้ากับเพื่อนไม่ยอมกลับบ้านเนาะ
แต่อันนี้กลับกันคือสามีไปตามภรรยา
โทรหาภรรยาสามสิบสายภรรยาไม่รับ
ทำยังไงดีคะสามีขี่ซาเล้งไปตามหาเลย
สิ่งที่เห็นก็คือภรรยานั่งดื่มเหล้าอยู่ครับ
ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่เลยวงแตกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่า
มาตามขนาดนี้เลยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำอะค่ะ
ส่วนอีกมุมก็จะเห็นนะคะว่ามันมีหลายมุมอะเนาะ
ว่าขี่ซาเล้งมามาถึงเนี่ยมีปืนมาด้วยเห็นไหมล่ะ
แต่ตรงนี้มันไม่ขึ้นฟ้า นั่นน่ะสิมันไม่ได้ยิงขึ้นฟ้ามันยิงตรงอะ เออ
ถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยโอ้โห นั่นน่ะสิ
นี่นี่ขี่รถซาเล้งมา นี่ตอนมาถึง
ใช่ค่ะมาถึงปุ๊บจอดรถปั๊บเดินลงไปตามภรรยาค่ะ
เมียกินเหล้าอยู่ใช่ไหม ใช่ดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
เพื่อนที่ร้านขายของชำนั่นแหละไปกระชากเลยอะครับเนี่ยเนี่ยไปดึงแบบนี้เลยอะค่ะ
อ่า นี่ โอ้โห
โอ้โหมาหยิบปืนในซาเล้งแล้วก็ไปยิงเลย
บอกว่ายิงขู่ บอกว่ายิงขู่แต่แบบเนี่ย โอ้โหนี่
การแบบชี้ปืนไปอะ ใช่แล้วคนอยู่หลายคนด้วยนะ
อันนี้คือร้านขายของชำในบ้านหนองม่วงนะคะตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ครับ
เมื่อคืนนี้นะคะประมาณสองทุ่มค่ะเจ้าของร้านชื่อว่านายกฤษณะอายุสี่สิบสาม
เล่าให้ฟังว่าก็เปิดร้านขายของในหมู่บ้านนะคะ
นางพรนามสมมุตินะคะมากับเพื่อนบ้านอีกสี่คนก็ดื่มเหล้ากันอยู่ในร้าน
สามีของนางพรขี่ซาเล้งมาจอดหน้าร้านแบบโมโหมาเลยอะ
แล้วก็มาด่าภรรยาแบบรุนแรงมากจากนั้นไปหยิบปืนมา
ยิงปืนขู่หนึ่งนัดนะคะก็เลยวิ่งเข้าไปห้าม
ภรรยากับเพื่อนเพื่อนก็วิ่งหนีแตกกระเจิงด้วยความหวาดกลัวค่ะครับ
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยกลับจากตัวเมือง
แต่ค่ำแล้วยังไม่ยอมเข้าบ้านมาแวะก่อนแวะดื่มก่อน
สามีโทรหาสามสิบสายไม่ยอมรับสายสามีเป็นห่วง
ซาเล้งตามหาจนมาเจอว่าอยู่ตรงนี้
อยู่ที่ร้านขายของชำนั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงนี้
เลยยิงเลย ด้วยความเป็นห่วง ครับ
บอกว่ายิงขู่ด้วยความเป็นห่วงจะพากลับบ้าน
ทางตำรวจสพศรีบุญเรืองบอกว่า
ตัวสามีที่ก่อเหตุนี้มอบตัวนะ
แล้วคุณผู้ชมคะโดนไปเนี่ยสามข้อหา
เรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะ
เรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืน
เรื่องของการยิงปืนคือสามข้อหาเลยอะอืม
เนี่ยความเป็นห่วงเมียเหรอคะ มันเกินไปอะ โอ้โห
การพกปืนไปตามเมียด้วยแบบนี้

มันจะเริ่มจากตรงไหนดี เมียไปกินเหล้า
หรือว่าเมียควรจะกลับบ้านเลยไม่ควรแวะกินเหล้า
หรือกินก็ได้แต่ว่ารับโทรศัพท์หน่อย
ต่อให้ไม่รับเลยเนี่ย แต่มา ใช่มาถึงก็โมโหขนาดนี้ไม่ได้นะฮะ นี่มีคนเจ็บคนตายไปนี่ยุ่งกว่านี้อีกนะ ก็ ไม่ควรจะเอาปืนมา ค่ะ